ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องสยองเลยแหละ
ผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเกิดอุบัติเหตุ
เฉียวชนแล้วรถทับโอ้โหใช้คำว่านี้เลยค่ะร่างเละเลย
ชิ้นส่วนของร่างกายกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้รถคันที่เฉียวชนรถคันที่ทับเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรไม่รู้คู่กรณี
พร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุจุดตรงนี้
เป็นเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชน
แล้วไม่รู้ว่าคู่กรณีคือใคร
เหตุการณ์นี้คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะคะ

จุดที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนเลียบขึ้นสะพานภูมิพล
ที่ตำบลบางย่าแพรกพระประแดงสมุทรปราการค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคุณ
ลักษณะของผู้ตายนอนคว่ำหน้ากับถนน
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงบอลขาสั้น

ชิ้นส่วนร่างกายชิ้นส่วนศพกระจายทั่วพื้นถนนเลยค่ะ
แล้วใกล้กันนี่เจอเป็นรถยามาฮ่า
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มตะแคงอยู่แบบนี้
ทีนี้จากการตรวจสอบชิ้นส่วนศพต่าง
ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วเฉียวชนกับรถทำให้เสียหลักล้ม
คาดว่าอาจจะมีรถน่าจะเป็นรถใหญ่นะคะ
วิ่งตามมาทับหรืออาจจะเฉียวชนกับรถใหญ่
แล้วล้มจนถูกรถใหญ่นั้นทับจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนจุดที่เกิดเหตุมันมืดค่ะ
ไม่มีไฟส่องสว่างเลยเพราะว่าไฟส่องสว่างตรงนั้นเสีย
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำร่างนำชิ้นส่วนศพต่าง
ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจให้ชนะสูตรนะคะ
และจากการสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

ผมกำลังเอาซ่วมเก่ามาทิ้งได้ยินเสียงเป็นเสียงดังเลย
หันไปดูเนี่ยก็รู้ว่ามีรถชนคน
แต่ตอนที่ชนตัวผมมองไม่เห็นเลยเอาฟังเสียงลุงสมหมายค่ะ
คนแล้วเนี่ยเหยียบคนก็ รถพวกพี่ตำรวจก็ปาดหน้า แล้วตอนนั้นเห็นรถอะไรที่วิ่งไปบ้าง ก็ไม่ได้สังเกตเลย รู้ว่าจะรถชนคนแล้วผมก็ดูแต่รถดูคนวิ่งตายแล้วแค่นั้นเอง มี เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าไอ้ได้ยินเสียงอะได้ยินแต่ไม่รู้หรอกว่าตอนชนเป็นรถอะไร
ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบความคืบหน้านะคะ ไปสอบถามจากพนักงานสอบสวนที่สภ.สำโรงใต้
ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนี่คุณผู้ชมดูค่ะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยวนลงมาจากสะพานพอนี่มาสู่ทางตรงแล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ด้วยความเร็วแซงซ้ายขึ้นมาค่ะ
เสียหลักชนฟุตปาดแล้วร่างเนี่ยกระเด็นเข้าหารถพ่วง อันนี้เห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
เลยทำให้รถพ่วงเนี่ยทับร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์จนเสียชีวิต นี่อันนี้เป็นอีกมุมนึงค่ะ
จังหวะที่เกิดเหตุนะคะทั้งสองมุมเลย นำรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
แต่ทีนี้ตอนนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมยังไม่รู้เลยว่าผู้ตายผู้ชายคนนี้คือใคร
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องมีการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะติดต่อญาติให้มารับร่างเนี่ย
นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปแล้วก็ต้องไปตามตัวคนขับรถพ่วงมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
สองเหตุที่เกิดขึ้นที่ใกล้เคียงกับสะพานภูมิพลที่สมุทรปราการนะครับ
กรณีของแท็กซี่แล้วก็มอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ